คู่นี้แหมหวานกว่าคู่ที่ผ่านมานิดนึง
เพราะว่าสาวมิ้นท์ชาลิดาต้องบอกเลยว่าชีวิตดี

ควงคุณแม่พร้อมกับหนุ่มคนสนิทค่ะไปเที่ยวยุโรปมา
ใช่แล้วค่ะถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะไม่เอื้ออำนวย
แต่สาวมิ้นเขาก็ยืนยันว่าเป็นทริปที่แฮปปี้ชีวิตดี
ได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งทัวร์ได้ทั้งช้อปปิ้งด้วย

ว่าไม่มีเรื่องของการสวีทหวานกับหนุ่มภูผาเตชะนรงค์อย่างแน่นอนค่ะ
ก่อนหน้านี้นางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดา
ออกมาเผยว่าต้องเลื่อนทริปฉลองปีใหม่ที่ยุโรปไป
เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย
แต่เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นางเอกสาวได้มีโอกาสควงคุณแม่
พร้อมหนุ่มคนสนิททายาทโบนันซ่า
อย่างภูผาเตชะนรงค์ไปทัวร์ยุโรปสมใจอยากแล้ว
โดยมิ้นเผยว่าเป็นการไปเที่ยวที่เต็มอิ่ม

แต่ไม่ได้สวีทหวานกับฝ่ายชายสักเท่าไหร่
ทั้งนี้นางเอกสาวยังออกมายอมรับว่า
แม้ภูผาจะเข้ากับครอบครัวได้ดี
แต่ทางคุณพ่อก็ยังแอบหวงลูกสาว
ไม่ยอมให้แชะภาพคู่กับหนุ่มคนสนิท
เพราะเกรงว่าจะมีข่าวไม่ดีออกมาค่ะ

เต็มที่นะคะก็ถือว่าไปประมาณอาทิตย์นิดอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเที่ยวปารีสได้แค่สามวันเอง
คืออย่างที่เป็นข่าวออกมาเมืองไทย

เขาก็จะดุว่าแบบขอไม่ให้ลงรูปได้ไหม

แล้วก็ห่วงสายตาของ

ครอบครัวของทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่อะไรอย่างนี้

ซึ่งจริงญาติเข้าใจหมด
แต่ด้วยความที่คุณพ่อเป็นห่วงอะไรอย่างนี้

แต่ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ชีวิตดีดีนะคะ